ท่านผู้ชมครับมีป้าคนหนึ่งนะครับได้ร้องขอความเป็นธรรมให้กับหลานชายวัยสิบเจ็ดปี
ที่ถูกยิงเสียชีวิตคือคดีเนี่ยมันผ่านมาสิบกว่าวันแล้ว
ตำรวจก็เรียกกลุ่มเยาวชนที่อยู่ในที่เกิดเหตุทั้งหลายมาสอบปากคำแล้ว
รู้ตัว มือปืนคนยิงแล้วแต่ป้าเขายังไม่มั่นใจ
ว่ามือปืนเนี่ยที่บอกว่ายิงแล้วก็หลานเขาตายเนี่ย มันเป็นตัวจริงหรือเปล่า
คนที่เป็นคนก่อเหตุตัวจริงจะยังลอยนวลอยู่หรือเปล่านะครับ
นางจันจิราเหล็งบำบุงอายุสี่สิบสามปีนะครับ
ได้โพสต์เฟซบุ๊ก ร้องขอความเป็นธรรมเรื่องหลานชาย
ก็คือนายศิรโชคอาสิริโชค หรือว่านายยูอายุสิบเจ็ดปีถูกคนร้าย
ยิงแล้วกระสุนเข้าที่ด้านหลังหนึ่งนัดกระสุนเนี่ยไปตัดคู่หัวใจพอดีเลย
เสียชีวิตนะครับ แล้วก็มีเพื่อนของหลานสองคนบาดเจ็บด้วย
เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกยี่สิบหกกันยายน ผ่านมาสิบกว่าวัน
คดียังไม่มีความคืบหน้าครอบครัวก็ต้องอยู่อย่างหวาดระแวง
เพราะว่าผู้ก่อเหตุป้าบอกว่ายังวนเวียนอยู่ในหมู่บ้านนั่นแหละ
แล้วก็ประกาศตัวด้วยว่าไม่เกรงกลัวกฎหมาย
เพราะว่ารู้จักกับผู้มีอิทธิพลในจังหวัดนครปฐม
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในจังหวัดนครปฐมนะครับ
นี่คือศพของหลานชายที่ป้าเขา ถ่ายภาพมาร้องขอความเป็นธรรม
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็เลยไปตรวจสอบข้อเท็จจริงเรื่องนี้นะครับ
คุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไป
วันนี้ตำรวจสพเมืองนครปฐมได้เรียกป้าไปให้ข้อมูลอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ซึ่งนางจันจิราบอกว่า อยากให้ตำรวจช่วยตามจับคนก่อเหตุมาดำเนินคดีให้ได้
เพราะที่ผ่านมาทราบแต่ว่าตำรวจได้เรียกกลุ่มเพื่อนของหลานไปสอบปากคำหมดแล้ว
เพื่อนของหลานก็บอกว่าคนที่เข้าไปมอบตัวไม่ใช่มือปืนตัวจริง
ส่วนคนที่ลงมือยิงยังลอยนวลอยู่
หลังเกิดเหตุมีผู้ใหญ่บ้านมาเป็นตัวแทนของกลุ่มมือปืน
แล้วก็เงียบหายไปจนถึงทุกวันนี้
ชื่อว่าในเทียนอายุสิบเจ็ดปีนะเขาเล่าว่าอย่างนี้ครับ
บอกว่าคืนวันเกิดเหตุคือยี่สิบหกกันยายน
ในเทียนกับนายหนาอายุสิบเจ็ดเหมือนกัน

ไปซื้อของกันที่ร้านสะดวกซื้อแต่ตอนนั้นผู้ตายยังไม่ได้ไปนะ

คืนวันที่ยี่สิบหกกันยายน

ถูกคู่กรณียิงปืนขู่
ก็เลยรีบพากันขี่จักรยานยนต์

ว่าเฮ้ยไปเจอคู่กรณีคู่อริ

หรือว่าในเบิร์ตอายุยี่สิบสองปี

พาขี่จักรยานยนต์กลับมาที่จุด

ทีนี้ เบิร์ตมากับเทียน

ก็เบิ้ลเครื่องจักรยานยนต์ใส่เขา

จะเรียกจะท้าให้คู่กรณีออกมา

ปลาพุ่งเข้ามาแล้วมันเข้าไปที่

ในเบิร์ตเนี่ยสลบไปเลย

บอกว่าเฮ้ยที่เรากลับไปเอาเรื่องมันเนี่ย

ทีเนี้ยมากันหกคนเลยค่ะ

นายยูคนเสียชีวิตด้วย

มีในหนาหนาที่ไปตอนแรกกับเทียนอะนะ
ที่ไปเจอคู่กรณีครั้งแรกเลย

พอขับรถไปถึงจุดเกิดเหตุ

ทั้งหมดก็ลงไปกันนะ
เพื่อไปเอาตัวเบิร์ตขึ้นมาบนรถ แต่ระหว่างนั้นเนี่ย
กลุ่มคู่อริที่มีเรื่องกันยังซุ่มอยู่
แล้วทีนี้เนี่ยมีปืนยิงใส่เข้ามาที่รถห้าถึงหกนัด
กระสุนนัดหนึ่งเข้ากลางหลังยูพอดี อืม
แล้วตัดคั่วหัวใจ เพื่อนก็รีบพาส่งโรงพยาบาล
แต่ว่าเสียชีวิตนะครับเนี่ยฮะนี่คือเหตุการณ์ที่
เพื่อนของผู้ตายเขาเล่าให้ฟัง เราก็ทำเป็นกราฟิกจะได้เห็นชัดเจน ค่ะ
คุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวของเรา
ไปตรวจสอบที่จุดเกิดเหตุนะครับร้านสะดวกซื้ออะ
ที่ว่าเขามาซื้อของกันก่อนเทียนกนาแล้วมาเจอคู่อริ
ก็เลยวกไปวนมาจนเนี่ยนำไปสู่การยิงกันเสียชีวิต
สอบถามจากพนักงานร้านสะดวกซื้อเขาให้ข้อมูลว่า
คืนวันเกิดเหตุยี่สิบหกกันยายนนะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่หน้าร้านพนักงานเขาได้ยินเสียงแค่เสียงเบิ้ลรถดังหนึ่งครั้ง
หลังจากนั้นก็ทราบจากร้านค้าในระแวกใกล้ใกล้อะ
ว่ามีเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งครั้ง

จะไปตามเพื่อนแล้วก็ขี่จักรยานยนต์ขับรถเก๋ง

ทีนี้ค่ะทีมข่าวของเราก็เลยไปอีกจุดหนึ่ง
เป็นจุดที่มีการปาระเบิดแล้วก็ยิงกันจนตายอะค่ะ
ไปเจอแม่เลี้ยงของคนที่ใช้ปืนยิงสวนออกไปตอนเกิดเหตุ
จนกระสุนไปโดนในยูเสียชีวิตเนี่ยนะ
แม่เลี้ยงคนนี้เล่าให้ฟังว่าคืนวันเกิดเหตุลูกเลี้ยงของเธอก็อยู่ในบ้านด้วยกันนี่แหละ
แล้วก็ได้ยินเสียงเบิ้ลรถสองครั้งแล้วก็ได้ยินเสียงระเบิดดังขึ้น
ทุกคนที่อยู่ในบ้านก็วิ่งหนี ตอนนั้นไม่รู้จริงว่าลูกเลี้ยงเนี่ยไปหยิบปืนของพ่อตอนไหน
แต่ได้ยินเสียงปืนดังขึ้น ลูกเลี้ยงก็ยอมรับว่าเป็นคนยิง
ที่ยิงออกไปเพื่อปกป้องคนในบ้านแล้วก็ไปมอบตัวนะคะแต่ว่าประกันตัวออกไปแล้ว
แม่เลี้ยงคนนี้ยืนยันว่าลูกเลี้ยงเนี่ยที่ยิงปืนออกไปแล้วไปโดนนายยูจนเสียชีวิตเนี่ย
ไม่ได้ไปมีเรื่องอะไรกับใครมาก่อนไม่รู้มาก่อนว่ากลุ่มผู้เสียชีวิต
ไปมีเรื่องอะไรกับใครที่หน้าร้านสะดวกซื้อแต่ว่ามามีเสียงเบิ้ลเครื่อง
เสียงระเบิดดังอยู่หน้าบ้านไง ก็เลยออกไปยิงบอกว่าปกป้องคนในบ้านอืม
ทางบ้านก็เลยนำเงินสามหมื่นบาทไปช่วยเหลือในเบื้องต้น
แล้วก็ประกันตัวออกไปอะนะสรุปก็คือคนที่ยิงเขาบอกว่า
เขาไม่ได้เป็นคู่ขัดแย้งกับใครเลยแต่ยอมรับว่ายิงปืนไปจริงจริง
เพื่อป้องกันคนในบ้านแล้วก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
แต่กระสุนดันไปโดนในยูจนตาย
มันมีเสียงเสียงมอไซค์เข้ามาใช่ป่ะเสียงมอไซค์เข้ามา
เรายังไม่ได้เดินเข้าบ้านเลยนะยังอยู่ตรงหน้าบ้านอยู่เลยว่ามันมีอะไร
ก็ยังอยู่บอกเฮ้ยเสียงหมอใส่ใครวะเพราะเสียงหมอใส่ใคร
เด็กมันก็คือมันก็วิ่งวิ่งออกมาตรงตรงนี้ใช่ป่ะ
พอวิ่งออกมาแล้วมันพอวิ่งออกมาแล้วมันป่าระเบิด
พี่คิดดูคืนนั้นเขาเอาระเบิดมาถามว่าระเบิดอันนั้นมันเป็นระเบิดสังหาร
เอามาเพื่ออะไรถามว่าเขาบอกว่าป่าขู่ป่าเรียกคนมันไม่ใช่
ระเบิดมันเป็นระเบิดสังหารใช่ไหม
แล้วถามว่าระเบิดน่ะถือมาก็ผิดแล้วแต่ป่าเนี่ยมันผิดไหม
แล้วบอกว่าทางเราออกไปกวนออกไปยิงไม่มี
แต่ทางเด็กกลุ่มนั้นเขาบอกว่าเขาถูกระเบิดปลาใส่หน้า
ใครปลาล่ะระเบิดเขาเอามาเองใครปลา
ใช่ไหมระเบิดใครความเป็นจริงมันเป็นยังไง
ระเบิดในบ้านคือไม่มีแน่นอนเพราะเด็กอยู่บ้าน
ไม่มีเตรียมระเบิดไม่มีเตรียมอะไรเลย
เด็กนั่งเล่นโทรศัพท์อยู่นั่งเล่นอยู่บ้านอยู่คุยกับพ่อกับแม่อยู่
คุณพี่เนี่ยไปยิงคือจริงไหมแล้วเขามีปืนได้ยังไงอะไรยังไง
ปืนปืนของของพ่อเขาอยู่ในห้องคือตอนนั้นก็คือวิ่งออกมาจากห้อง
เอาไปขู่เพื่อให้ออกไปเพราะว่าตอนนั้นเราไม่มีอะไรเลยใช่ไหม
ถามว่าถ้าไม่ทำตอนนั้นแล้วเขามีระเบิดมีปืนมีปืนมีมีดมาทำไง
แต่มีดมีมาแน่นอนเพราะว่าตอนที่ตำรวจมามีมีดตกอยู่หนึ่งเล่ม
จุดที่บ้านที่ยิงในยูจนเสียชีวิตเยาวชนที่ก่อเหตุ
ก็มอบตัวแล้วประกันตัวออกมาแต่ว่าอีกจุดหนึ่งก็คือที่มีการยิงกันที่หน้าร้านสะดวกซื้อค่ะ
ตำรวจบอกว่าก็ต้องตามตัวคนที่ก่อเหตุไปยิงตรงนั้นอีกหนึ่งคนนะเป็นอีกหนึ่งกรณีนะ
ก็ต้องรวบรวมมาดำเนินคดีเพราะว่าตอนนี้สอบปากคำ
แต่จุดที่เขาตายเนี่ยคือจุดตรงหน้าบ้านใช่ซึ่งเด็กที่อยู่ในบ้านเนี่ยที่เป็นคนยิงที่ชื่อในหินเนี่ย
ก็แต่ว่าป้าของคนตายเขาบอกว่า ไม่ใช่ตัวจริงอะ ก็ต้องว่ากันต่อไป อืม ค่ะ